เราจะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องที่ประสบกรณิกรไทยทั่วทั้งประเทศ
เฝ้าติดตามอยู่มากที่สุดในช่วงเวลานี้ครับ
วันนี้มีการซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศนะครับคุณผู้ชมครับ
โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระดำเนิน
ไปทรงร่วมซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สี่และที่ห้า
เป็นการซ้อมริ้วขบวนในพระพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งเป็นการซ้อมในพื้นที่จริงเป็นครั้งแรกนะครับ
วันนี้เวลาเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งมายังพระเมรุมาตรมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ส่งร่วมซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สี่และที่ห้า
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยพระที่นั่งราเชนทรยานและเชิญพระบรมราชสรีรังคารหรือเท่าพระบรมอัฐิ โดยพระที่นั่งราเชนทรยานน้อยจากพระเมรุมาตรเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง
ซึ่งเป็นริ้วขบวนในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ตามหมายกำหนดการ
โดยจะใช้เส้นทางจากถนนกลางสนามหลวง
ถนนราชดำเนินใน ถนนหน้าพระลาน เข้าประตูวิเศษชัยศรี พระบรมมหาราชวัง ระยะทาง หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ เมตร
ใช้เวลาสามสิบนาที ในริ้วขบวนประกอบด้วยตำรวจม้านำ
ตามด้วยมโหระทึก กองชนะลายทองซ้ายขวา แตรฝรั่ง แตรงอน สัง
เครื่องสูงทองแผ่ลวด แถวตำรวจหลวงขนาบ ขณะที่รองศาสตราจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์
ปัญจวีนิน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ
ปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานภูสามาลา ประคองพระบรมอัฐิ
และศาสตราจารย์ในแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล
ปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานภูสามาลา ประคองพระบรมราชสรีรางคาร
บนพระที่นั่งราเชนทรยานน้อย โดยในการนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระดำเนินตามปิดท้ายริ้วขบวนพร้อมด้วยเหล่าสมาชิกราชสกุลทุกมหาสาขาเคลื่อนขบวนตามจังหวะเสียงกลองซึ่งได้ปรับเปลี่ยนให้มีวงดุริ
เพลงมาร์ททงชัยเฉลิมพล มาร์ทราชวรลบ เพลงใกล้รุ่ง และยามเย็น
ซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพลในรัชกาลที่เก้า
สำหรับริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่ ห้า ได้มีการเชิญพระโกศพระบรมอัฐ
จากพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ขึ้นประดิษฐานบนพระวิมาน พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
ซึ่งตามหมายกำหนดการเป็นริ้วขบวนในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อย
โดยการซ้อมทั้งสองริ้วขบวนในวันนี้เป็นการซ้อมในพื้นที่จริงเป็นครั้งแรกค่ะ